สำหรับกระแสข่าวเมาส์ข่าวลือ

ไม่เงียบแล้วตอนนี้กำลังจะกระพือ
ดราม่าของชีกำลังกลับมาอีกแล้ว
เพราะว่าล่าสุดมีกระแสข่าวเมาส์ออกมา
ว่าตัวเธอเองชวดงานโชว์ตัว
ราคาตัวเนี่ยหลักแสนเลยนะเหตุเพราะว่าผู้จัดการส่วนตัวของเธอนี่แหละซึ่งสาวใหม่ก็ไม่รอ
ประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นด้วยตัวเองสำหรับนางเอกพันล้านใหม่ดาวิกาที่ล่าสุดเนี่ยถูกคาดเดาว่าเป็นนางเอกสาวชื่อดังที่ชวดงานโชว์ตัวค่าจ้างหลักแสนบาท
เนื่องจากผู้จัดการส่วนตัวเรื่องเยอะ
จริงแล้วก็มีข่าวเมาส์ก่อนหน้านี้มาเยอะเหมือนกัน

น้องใหม่จะไม่มีงานเพราะพี่ก้าวนี่แหละ
เพจเขาว่ากันไว้อย่างนี้บางคนวิภาควิจารณ์แบบนี้
ใช่นะคะโดยงานนี้สาวใหม่เขาก็ยืนยันนะว่าไม่ใช่ตัวเองอย่างแน่นอน
พร้อมทั้งชี้แจงนะคะว่าเงื่อนไขของการรับงานที่ผ่านมา

ซึ่งรู้สึกเป็นห่วงผู้จัดการส่วนตัวที่ต้องคอยมาถูกโยง
ข่าวคราวด้านลบที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเลย

แต่ก็เชื่อนะคะว่าทางผู้จ้างเนี่ยเขาจะเข้าใจศักยภาพด้านการทำงานของเธอ
ไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของสาวใหม่กันหน่อยค่ะ
เวลาไปทำงานต่างจังหวัดอย่างนี้ค่ะ
ก็นั่งเหมือนทุกคนจริงแล้วเฟิร์สคงไม่มี
ก็เวลาไปทำงานต่างจังหวัดนั่งข้าง แบบประชาชนทั่วไปเลยนะคะ
ไปงานต่างจังหวัดค่อนข้างก่อนหน้านี้เยอะนะคะ
แล้วก็คือที่จริงทุกคนก็สามารถล่วงรู้ได้
บางคนยังนั่งข้างใหม่เลยก็นั่งไปด้วยกันนี่แหละค่ะ
เครื่องบินปกติอะไรอย่างนี้ก็น่าจะชัดเจนแล้วล่ะอะไรอย่างนี้
อ่านแล้วก็ขำแล้วก็รู้สึกว่า
คือพอเราเจออะไรมาเยอะค่ะเราจะค่อนข้างเข้มแข็ง
แล้วก็มาอยู่วงการบันเทิงมาไม่ได้นานมากแต่ก็ไม่น้อยนะคะ
ดังนั้นใหม่รู้ว่าวิธีการทำงานเป็นยังไง
ผู้จัดการหนูเขา คือสงสารเขาดูแลใหม่ดูแลเฟิร์นอย่างนี้งานเยอะ
แล้วก็ต้องเขาก็ทำคนเดียวอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือลองคิดดูว่าดิวลูกค้าดิวอะไรอย่างนี้

ใหม่ก็อยากให้เขาแบบว่า สบายบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ
เรื่องปวดหัวพี่ก้าวเนี่ยมีเยอะแล้ว
ก่อนหน้านี้ก็มีให้เราได้ติดตามกันเยอะมาก
ราม่าจากน้องใหม่เนี่ยพูดตรงนะมาจากน้องใหม่ครึ่งหนึ่ง
ส่วนกระแสข่าวเมาส์ข่าวลือจากพี่ก้าวเนี่ยอีกครึ่งหนึ่งเลยนะคุณ
จริงเพราะว่าเรื่องเกิดส่วนใหญ่ก็แบบเวลามีอะไรปัญหาอะไรเนี่ย
ผู้จัดการส่วนตัวจะต้องรับหน้าแทนดาราก่อนไง
บางทีคนก็อาจจะมองว่าเออผู้จัดการหรือเปล่าที่เป็นตัวเรื่องมากเป็นตัวปัญหานะก็ว่ากันไปนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดชมรายการบันเทิงไทยรัฐกับพวกเรา กด subscribe ไทยรัฐทีวีได้ที่นี่ค่ะ กดเลย กด กด กด กด แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการ ดีๆอีกแล้วคุณจะไม่ พลาดชม รายการดีๆ